สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ ตามไม่ทัน
ที่จริงวันนี้นะฮะความจริงแล้วเราเล่าอย่างเงี้ยเรื่อง ฟอเร็กซ์
เนี่ยเราเล่ามานานมากแล้วนะแต่ข่าวเนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นวันนี้
จำได้ไหมว่าฟอเล็กสามีตอนที่จ๊ะอาสยามมา ตอนนั้นเนี่ยย้อนกลับไปสักประมาณปี
หกสองที่เป็นกรณีขึ้นมาตอนนั้นเนี่ยค่ะก็จะมีแบบว่า
เคสของที่ตกเป็นเหยื่อกันเยอะหมายถึงว่าหลายหลายคนที่แบบว่า
ไปลงทุนแล้วก็ไม่ได้รับเงินแล้วก็มีการไปเรียกร้องเงินกันนะ
ตอนนั้นก็เลยเป็นข่าวออกมา เดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวเราจะมาไล่เลียงยาวว่าเหตุการณ์เป็นยังไง
เริ่มมีดาราคนไหนเริ่มเข้ามามากมายแต่ฉันเปิดลิซ่าก่อน ลิซ่า
ไปหนูไป standby ด้านหลังลูก ไป standby ไป standby ลูก
แล้วเดินออกมาสวยไปหนูไปในระหว่างที่รอเออไปไป
เขาเก็บวอลเสร็จแล้วลูกไปหนูเดินไปลูกหนูเดินไปนะแล้วหนูเดินออกมาสวยลูกนะ
คือ พร้อมนะลูกนะกล้องพร้อมไหมคะ กล้องพร้อมแล้ว
ล่ะซาว แม่ก็ ห้าโมงสี่สิบห้าแองจี้ยังแต่งตัวอยู่เลยวันนี้นะฮะ
เดี๋ยวอะเริ่มแล้วไป มา

ลุคไหนก่อนดี ใช่ ผมอีก เต้นก็ต้องฝึก ชุดก็ต้องทำ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะก็วันนี้เท่าไหร่แล้ว

ก็ติดตามกันเรื่องข่าวของเอ่อ

เอาจริงถ้าสมมุติเราย้อนกลับไปครั้งหนึ่ง

ซีโอคนนี้ตอนแรกเดินทางออกไปต่างประเทศแล้ว

ที่ททงก็คือต้นปีหกสี่ค่ะ

เงินมูลค่าความเสียหายอยู่ที่

คุณคิดดูก็ไปดูว่าแรกแรกอะ

เขาเสนอไปเนี่ย คือค่อนข้างจะ ค่ะ

สมมุติคุณลงร้อยบาทคุณมีการันตีร้อยบาท

แต่ทำไปทำมาแรกแรกเทรด

เพราะว่าโดยปกติเนี่ยค่ะเขาอาจจะ

เขาบอกว่าถ้าปกติเป็นแบบนี้เนี่ย
เขาต้องรู้อยู่แล้วเพราะมันต้องเป็นหมื่นล้านถ้าเอาไปเทรดต่างประเทศมันต้องแบบต้องรู้อะ
อัตราแรกเปลี่ยนเงินตราแล้วมันก็จะมีส่วนต่าง
ซึ่งเขาบอกคนที่เล่นเฟอร์เล็กเฟอร์เล็กเฟอร์เล็กเนี่ย
จะต้องอยู่เกาะติดทุกวินาที

ใช้ดาราในความน่าเชื่อถือ

เมื่อก่อนมันก็เคยเล่นละครอยู่กับสามสี่ตัวตัวห้าตัวหก

ชีวิตดูหรูหลาอยู่ในไอจี
เพราะฉะนั้นคนก็ไปดูสื่อโซเชียลมีเดีย
ว่าทำไมคนนี้เมื่อก่อนต้องยอมรับสมมุติเป็นดาราตัวสิบเอ็ด สิบสอง

ทำไมอยู่ดีเฮ้ย มีรถซุปเปอร์คาร์ อูฟู
พระเอกนางเอกยังขับรถธรรมดากันอยู่เลยถูกต้องไหมสักพักนึงทำไมนาฬิกาเรือสิบล้าน
ปรากฏว่าไปดูชีวิตของเขาชีวิตการหรูหราก็เริ่มจากเหมือนกับการดูสมัยเราเด็กๆคือเรียลลิตี้โชว์
คนก็ไปดูมันก็สร้างความน่าเชื่อถือขึ้นมากมายเลยจริงปรากฏว่าคนเนี่ยก็เลยแห่เอาเงินเนี่ยไปลงกันเยอะ
ตั้งแต่ตัวแม่มาแล้วตั้งแต่มูไนท์อะแม่ไปทวงให้หนูหน่อยแล้วหนูแบ่งกับแม่คนละครึ่งอะ ก็คืออันนี้แหละ
คือจริงก็คือคนที่ตกเป็นเหยื่อที่ไปร่วมลงทุนเนี่ย
ก็คือมีคนในแวดวงการบันเทิงมากมายอย่างที่พี่มดเล่าไป
มีทั้งดารานักแสดงช่างทำผมคนในวงการบันเทิง
แม้กระทั่งคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิงอีกมากมาย
แบบหลายพันคนไปเกือบหมื่นคนนะคะณตอนนี้
พอมันเป็นเป็นต้นต้นกรณีที่ว่าจำเลยหนึ่งสองสามเป็นคนในวงการบันเทิงอย่างเงี้ยอะ ค่ะ

เอาง่ายเหมือนกับเห็ด
หนูเห็ดไอ้โรงเห็ดหนูเห็นไหมลูก
คือการหลอกลวงตอนนี้มันไม่ใช่เป็นโอเคแหละอย่างบิตคอยน์
ก็มีคนเอาบิตคอยน์เนี่ยมาทำเป็นแชร์ลูกโซ่
ถูกต้องไหมคนเราด้วยความที่เราไม่
เขาถึงบอกว่าเนี่ยความที่แบบว่าไม่รู้
เราไม่มีทางที่จะรู้วิวัฒนาการ
เราไม่มีวันที่จะรู้เทคโนโลยี ถูกต้องไหมคะ
เราไปแค่ว่าอ๋อเขาเอาไปลงทุนนี้
เหมือนกับหลายคนที่โดนหลอกเงินเก็บหมดตัว
แต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่คนที่เริ่มต้นคือคุณอภิรักษ์เนี่ย
โกธิเนี่ยเขาก็ไปเอามาแล้วทำเป็นเว็บไซต์เลยไงพี่

คนก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีบริษัทเป็นหลักเป็นแหล่ง

พอลูกข่ายหาได้ปุ๊บอ้าวได้เงินกำไรส่วนแบ่ง
จากยอดที่เขาได้อีกเยอะเหมือนกันที่เขาให้อย่างนี้ค่ะ
มันเลยกลายเป็นว่าคนก็เริ่มเชื่อคนก็เริ่มเห็น
แล้วนายอภิรักษ์นี่ต้องบอกว่าเขาวางแผนมานานมากนะพี่
คือหลายปีก่อนหน้านี้ค่ะก่อนที่แบบจะเริ่มเป็นประเด็นเนี่ย

สี่ปีหลังจากนั้นมาปุ๊บอ้าวกลายเป็นประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมา
คนก็เลยแบบอ้าวเพราะว่าเหตุผลคือคนเนี่ย

เสร็จปั๊บเนี่ยเขาจะเบิกเงินออกมาเอาเบิกไม่ได้
ก็เลยรวมตัวกันแล้วก็ไปร้องเรียน
ไปร้องเรียนกับคุณสมศักดิ์เทพสุธิน
ตั้งแต่ตอนนู้นนะคะพี่ปีหกสองอะ
ก็มีการเขาเรียกว่าอะไรบล็อกเหมือนขู่ว่า
ร้องเรียนไปเถอะเพราะคนในนั้นเขาเป็นญาติเป็นพี่น้องกัน

ปั๊บก็มีการไล่เลียงไปเช็คเรื่องของเงินนะคะ

ใช่เส้นทางการเงินของทั้งคุณอภิรักษ์เอง
แล้วก็คนอื่นที่มีส่วนเกี่ยวข้องในตอนแรกนะ
ตอนนั้นเองเขาก็เรียกมาสอบสวนประมาณสักแบบว่า
หลายสิบคนอยู่นะพี่ณตอนนั้น

อย่างที่บอกค่ะคุณอภิรักษ์หนีออกไปต่างประเทศ

พอกลับเข้ามาเสร็จปุ๊บมันมีคดีอยู่แล้วไงพี่
เขาก็เลยรวบเลยแล้วก็อายัดเงินทั้งหมด
ทรัพย์สินของเขาเองทั้งบ้านทั้งคอนโด
นาฬิกาหรูรถหรูทั้งหมดคือมากมาย
ถามว่าพี่รู้จักไหมที่มีคนก็ถามแองจี้ถาม
ฉันรู้จัก รู้จักคนที่อยู่อย่างนั้นเยอะที่มีคนบอกว่ามีคนถาม

อันนี้พูดกันแบบตรงไปตรงมาหลามรู้จักอะ
รู้จักหลายคนแล้วก็ตอนนั้นที่ไอ้จ๊ะบอกแม่แม่ไปทวงให้หนูหน่อย
คือเด็กพวกนี้เรียนจบมาปุ๊บเล่นละครเด็กเขาไม่ได้มีละครเล่นตลอด
วันหนึ่งปุ๊บออฟฟิศเปิดใหญ่โตที่รัชดานะคะ
ไปเช่าตึกรัชดาอยู่ตึกใหญ่นะหนู ไม่ใช่เป็นแบบออฟฟิศห้องแถวนะ อืม
เด็กปุ๊บเด็กพวกนี้ไปทำงานกัน สามสี่ ปี เอาเงินที่ตัวเองมีทั้งหมดเนี่ยไปลงเหมือนกัน อืม
ปรากฏว่าเด็กเหล่านี้ก็แล้วแต่บัญชีว่าแต่ละคนเนี่ยมีบัญชีอะไรนึกออก
คือเด็กง่ายว่าเรียนจบมาแล้วหางานประจำทำ
จากที่แบบว่าตัวเองเคยเป็นนายแบบเคยเล่นหนัง
ถามว่าเด็กพวกนี้เคยเล่นหนังเล่นละครเนี่ยเคยเล่นมาก่อนอยู่แล้ว
เด็กพวกนี้เมื่อก่อนคือเล่นหนังของก๊อฟธันวาลินต้องพูดอย่างนี้
เมื่อก่อนนะฉันก็รู้จักนึกออกป่ะเมื่อก่อนเนี่ยการทำการตลาดง่ายสุดคือ
หนึ่งที่ผู้ชายถอดเสื้อแล้วจะมียอดไลค์เยอะ
ผู้ชายซิกแพคอะถูกต้องไหม เน้นหุ่น เน้นหุ่นแบบ
ก็เลยจะต้องสังเกตว่าบริษัทนี้ที่คนเขาเอาไปแชร์กันเยอะอะ
ก็จะเป็นนายแบบนายแบบที่มีคนยอดไลค์หรือยอดติดตามเยอะ
แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นปุ๊บเด็กพวกนี้ไปทำงานกันปุ๊บ
เราก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกันถูกต้องไหมฮะ
เราก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกันจนในที่สุดเนี่ย
เด็กพวกนี้ ก็เลยโดนเป็นหนึ่งสิบเก้าคนที่เขาประกาศมา
แล้วเราก็ต้องดูว่าสิบหกคนที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมีใครบ้าง
คือจริงเขามีรายชื่อออกมาหมดเลยนะคะทั้งสิบเก้าคน
อายการพิเศษสี่เขามีการยื่นฟ้องคดีนี้ทั้งหมดสามสำนวนด้วยกันนะคะ
สำนวนแรกก็คือนายอภิรักษ์โกธิเนี่ยค่ะ
ข้อหาพรบคอมพิวเตอร์ข้อหาพรกรร่วมกันกู้เงิน
กู้ยืมเงินอันเป็นการช่อกงประชาชนแล้วก็ร่วมกันช่อกงประชาชนนะคะ
อันนี้คือสำนวนที่หนึ่งส่วนสำนวนที่สองเนี่ยคือฟ้องกลุ่มแม่ข่าย
ซึ่งสองคดีแรกสองสำนวนแรกเนี่ยค่ะสารเขาสั่งรวมพิจารณาเป็นคดีเดียวกัน
แล้วก็นัดตรวจพยานไปวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมค่ะ
ก่อนที่จะมีการยื่นฟ้องอันนี้เป็นกรณีสำนวนที่๓
ก็คือสำนวนของที่มีพี่ชายพิงกี้มีพิงกี้แล้วก็คุณแม่เนี่ยค่ะ
ก็คือข้อหาเดียวกันรวมมีจำเลยทั้งหมดเนี่ย
ก็คือในคดีของพิงกี้สำนวนที่สามเนี่ยสิบเก้าคน
ถ้ารวมกับสองสำนวนแรกด้วยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะมีจำเลยอยู่ยี่สิบสี่คน
ทีนี้เนี่ยในสิบเก้าคนนี้ค่ะก็คือคนก็ไปเช็ครายชื่อเห็นไหมคะ

มีจำเลยที่หกก็คือคนนี้ที่บอกเป็นนักแสดงอิสระ

เขาชนไก่อยู่กับก๊อฟทำบริถามว่าเนี่ยก็อยู่กับฉันก็อยู่หมายถึงว่า
คนที่หกนี่คือตีตีถูกไหม ใช่
ไลน์มาถามเยอะเพราะว่ามันจะมีอีกเว็บหนึ่งเนาะหรือแบบแบบในโซเชียลเขาเขียนว่า

เป็นเหมือนประหนึ่งผัวมดดำเลยใช้คำว่าผัวมา

ถ้าสมมุติอย่างนั้นเด็กทุกคนที่เล่นหนังจะต้องเป็นผัวฉันหมดเลยเหรอคะ
เขาบอกว่าเป็นคนที่มดดำชอบมากใช้ปากเก่งเขาบอกอย่างนี้

บอกจริงเขาบอกว่าแม่มดดำชอบพูดเก่งใช้ปากเก่ง

ถ้าอภิรักษ์คิดไม่ออกบอกไม่ถูก

หน้าเขาเปลี่ยนจากศัลยกรรมจากคลินิกคลินิกคลินิก
จนวันหนึ่งฉันก็เคยทำรายการช่องเก้า

ทำศัลยกรรมจะเป็นคู่กันเมื่อก่อน
จนวันหนึ่งพวกเราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการเปลี่ยนหน้า

แล้วก็มีอีเวนต์จ้างดาราจัด

นาฬิกานี่คือไฮโซร้องไห้อะ

มาต่อค่ะ อะกลับมาเล่าต่อ

รู้สึกจะเป็นรูปนี้อีปามส่งมาให้แล้วล่ะนะฮะ

มาตั้งแต่แรกกี่สิบปีตั้งแต่สิบสิบกว่าปีที่แล้วอะ
ปรากฏว่าอยู่กันมารูปเนี้ยถ้าสมมุติไปดูในไอจีเนี่ย

ไหนเนี่ย ปีไหนไอจีเดี๋ยวทุกวันนี้ไอจีมันบอกได้หมดเลย
อันนี้คือน้องตีตีเหรอคะอันนี้คือตีตี
ก็ไปดูในไอจีเขาบอกรวบรวมผู้ดูดูจากเพจ

แต่ตีตีเนี่ยก็เป็นเด็กผู้ชายอยู่แล้ว
นึกออกปะล่ะเป็นเด็กผู้ชายที่แบบว่าเล่นละครเล่นหนังอะ
อืม ซึ่งบ้านฉันก็แบบว่ามีคนเล่นละครเยอะแยะอยู่แล้วอะ
นึกออกป่ะตอนนั้นอันนี้เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นหลายปีแล้ว
ปรากฏว่าวันหนึ่งเด็กก็ไปทำงานเพราะอภิรักษ์เนี่ยก็แปลก
ทั้งบริษัทอภิรักษ์เนี่ยมีแต่นายแบบ อืมเวลาเขาเข้าร่วมประชุมกันทีนึงอะ
โอ้โหแต่ละคน อืม มีแต่ดารามีแต่นายแบบ สะพรึง มีแต่ดารามีแต่นายแบบ
จริงแล้วก็แต่ดาราบางคนเนี่ยก็ถือว่าบางคนก็ออกมาเพราะไปเล่นละครก่อน
บางคนก็ไม่ได้มีละครเล่นก็จะไปอยู่บริษัทนี้นะฮะถ้าสมมุติเราไปไล่เรียงดู
รูปเก่าในไอจีเขาเนี่ยก็จะเห็นเลยว่ามีดาราหลายคน เนาะ ค่ะ
แต่เราขอพูดว่าดาราที่ไปเนี่ยคือเป็นผู้ลงทุน อย่างบางคนเล่นละครเสร็จปุ๊บ อ่า
อะสมมุติเราเล่นละครที่แสนหนึ่งสองแสนอย่างเงี้ยเอาเงินไปอย่างเงี้ย
ปรากฏว่าไงเอาง่ายก็ได้เงินกลับมาสองแสนนี่คือความคิด
แต่ความจริงมันไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ผู้ชายพวกนี้ทำอะไร
มาหลอกเงินพวกฉันนี่แหละว่าเอาเงินลงทุนลงทุนลงทุน เออ มาชวนมาชวน อืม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
กรณีของเหยื่อไงใช่แล้วมีส่วนหนึ่งที่ถึงขั้นจะลงขันให้คุณแม่
ให้แม่ไปเลยแบบห้าหกสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์จากเงินที่เสียไป
จ๊ะได้คืนไหม ยังไม่ได้ ไม่ได้
ถ้าได้พี่ก็ได้สิบห้าล้านสิน้อง

ครึ่งทุกคนบอกแม่ไปเอาทวงคืนให้หน่อยบอก

แล้วก็จะมีการเอามาค่อยทยอยให้แบบว่าผู้เสียหายนะ
แต่ตอนนี้รู้สึกเขาอายัดได้ประมาณสักหลายร้อยล้านแล้วด้วย

ผู้เสียหายเก้าพันกว่าคน เก้าพันกว่าคนจะ

มันไม่มีการลงทุนแล้วเขาเอาเงินจากไหนมาให้พี่เมย์อะ

คือทรัพย์สินทั้งหมดที่มีแบบก่อนหน้า

แล้วก็ในเครือข่ายเขาที่มีจำนวนทั้งหมดที่เราไล่เลียงกันไปที่เป็นจำเลย

กี้เองอะค่ะก็คือพร้อมกับพวกทั้งหมดสิบเก้ารายด้วยกันเนี่ย
เมื่อวานนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าเขาไม่ให้ประกันตัวนะคะ

ทีนี้เนี่ยพอเข้าไปอยู่ด้านในรองอธิบดีกรมราชธรรมเองค่ะ
เขาก็มีการเปิดเผยถึงกรณีที่มีการรับตัว
พิงกี้พร้อมกับพวกรวมทั้งหมดสิบเก้าคนเนี่ย
ผู้ต้องขังระหว่างพิจารณาคดีตามหมายสารนะคะ
เป็นหญิงห้ารายแล้วก็ชายสิบสี่รายด้วยกัน
ก็มีการดำเนินการตามมาตรการรับตัวผู้ต้องขังเข้าเรือนจำทันทสถาน
ตรวจเชื้อไวรัสโควิดสิบเก้าก่อนที่จะเข้าไป

โดยของพิงกี้สาวิกาพร้อมด้วยผู้ต้องขังหญิงอีกสี่ราย
ได้รับการส่งตัวเข้าทันทะสถานหญิงกลาง
และส่งตัวเข้าสู่ห้องแยกกักโรค
ผู้ต้องขังรับใหม่จากภายนอกนะคะ
เพื่อที่จะแยกกักโรคตามมาตรการป้องกันโควิดสิบเก้า

ก่อนที่จะส่งตัวเข้าสู่แดนแรกรับต่อไป

แล้วก็ยอมรับในการปฏิบัติตามกฎระเบียบของทันทะสถาน

ส่วนผู้ต้องขังชายอีกสิบสี่รายเนี่ยค่ะ
ทั้งหมดก็ถูกนำตัวเข้าคุมขังที่เรือนจำพิเศษ

และรับตัวตามมาตรการผู้รับผู้ต้องขังใหม่

โดยกรมราชธรรมมีนโยบายปฏิบัติต่อผู้ต้องขังด้วยความเท่าเทียมเสมอภาค
แล้วก็จะดูแลควบคุมผู้ต้องขังตามหลักสิทธิมนุษยชนอย่างเคร่งครัด
รวมทั้งไม่มีการอนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้าเยี่ยมแม้กระทั่งทนายความ
ด้วยความที่มันเป็นประเด็นเรื่องของการช่อกงเนี่ยค่ะ
เรื่องของการประกันตัวเนี่ยโดยปกติคือแทบไม่มีเลยแหละ
ไม่มีเลย ไม่ได้เลย ช่อกงโทษหนักไม่ไม่ค่อยมีอภัยโทษด้วยนะคะช่อกง
อยู่ในกลุ่มเดียวกับคดี
อยู่ในข่ายที่เป็นโทษหนักแล้วจะไม่ได้รับอภัยโทษ
แล้วก็เวลาเขาคิดแต่ละกรรมอะค่ะคนนึงก็กรรมนึงอะแล้วคุณเนี่ยกี่
ไม่รู้กี่กรัมด้วยต้องไปเช็คแปดร้อยป่ะ
เพราะตอนนี้คดียังไม่สิ้นสุดอะเนาะ ล่าคราวที่แล้วแชร์แล้วเนี่ย
เขาติดกันทั้งชีวิตติดเป็นร้อยเป็นหมื่นปีอะนั่นน่ะ
จริงมีคนสงสัยว่าทำไมคราวนี้คุณแม่มดดำรอดมาได้

นั้นอีกสองสามปีอะเขาก็เลยมีบริษัทแต่ฉันเป็นคนว่าอืมเฟอร์เล็กเหรอถ้าสมมติเฟอร์เล็กเรา
มันไม่มีขนาดเราเทรดเองอะกำไรมันยังไม่ได้จะเยอะมหาศาลขนาดนั้นเลยอะ
ทำไมจะต้องไปให้บริษัทอื่นเขารับเทรด

ถ้างั้นเราก็จะมานั่งทำงานกันอยู่ทำไมอะ ตอนนั้นน่ะก็เลยคิดว่าเฮ้ยอืม
ไม่มีทางอะมันไม่มันไม่มีทางไปไม่ได้ปรากฏตัวเองอ่านข่าวแชร์ลูกโซ่มาเยอะ
ตอนนั้นก่อนที่จะมีแชร์ลูกโซ่จำอะไรนะมันมีอะไรอันหนึ่งยูฟัน อืมอ่าเออ
จำยูฟันใช่ไหม ปรากฏอีลงอีรุตไงโดนหมดเลยยูฟันตั๊กแถลดรอดอยู่คนเดียว อืม
ฟันทุกคนไปลงหมดเลยคนละห้าหมื่นปรากฏว่าเฮ้ยเตือนทุกคน
มันเหมือนยูฟันน่ะ ใช่เพราะว่าอันนี้เขาบอกมันคือยูฟันน่ะ
แต่ยูฟันรูปแบบใหม่ ให้ลงทุนขั้นต่ำห้าหมื่นเหมือนกันนะคะ
แล้วผลตอบแทนเฉลี่ยเนี่ยนะคะก็คือร้อยละสิบต่อเดือนแล้วบริษัทเองเนี่ย
เขาก็จะให้สมาชิกหาลูกทีมเรียกว่ามาเป็นเครือข่าย
โดยจะมีค่าคอมมิชชั่นให้ห้าเปอร์เซ็นต์จากกำไรของลูกทีม
ทีนี้เนี่ยในส่วนของพี่ชายคุณพิงกี้เองเนี่ยเขามีชื่อเป็นกรรมการบริษัทนะพี่
ยังโดนไปห้าหมื่นเลย ใช่เป็นบริษัทแล้วบริษัทนี้คือเป็นบริษัทที่ที่พี่ชายพี่วิงกี้อยู่เนี่ย
คือเป็นบริษัทที่แบบทำการโฆษณาเพื่อให้คนเข้ามา ได้ห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ สมัยก่อนมายิง ad
ยิงแอดมันยังไม่ยิงยากเหมือนทุกวันนี้ไงคิดถึงตอนยิงแอดน่ะนึกออกปะล่ะ
มันก็จะอยู่ตามหน้าฟีดเต็มไปหมดเลย เออ ใช่ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นแบนเนอร์ในเว็บอะไรอย่างเงี้ย
นั้นอะมันง่ายง่ายรู้แต่ว่ามันใกล้เคียงกับยูฟันค่ะตอนยูฟันอะ
ลูกน้องตัวเองโดนเยอะ ทุกคนโดนหมดแต่โดนคนละสี่หมื่นห้าหมื่นอะไรเงี้ย ค่ะ
รอดคนเดียวคือช่างแต่งหน้า ปรากฏว่าโอเคเขาก็เปลี่ยนรูปจากยูฟันมาเป็นตัวเนี้ย
อืม ฉันก็เตือนทุกคนว่าเฮ้ยระวังนะระวังนะ ก็เลยไม่ยุ่งไปอืม
ซึ่งสองปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีดาราในหลายคนนะคะสักประมาณเจ็ดคนที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับคดีนี้
ทีนี้นะคะพนักงานอัยการสำนักงานคดีพิเศษสี่เขาก็เลยมีการแนะนำให้ดำเนินคดีในผู้เกี่ยวข้องอื่นๆที่
จะเป็นผู้ร่วมกระทำความผิดแล้วก็อยู่ในฐานที่เป็นผู้ต้องหาอีกสิบหกคนอืม
ซึ่งสองในสิบหกคนนั้นนะคะก็คือมีคนในวงการบันเทิงคือ ดีเจแมนพัฒนพลนะคะแล้วก็
ใบเตย มีชื่ออยู่ในนั้น ซึ่งจริงๆสองคนนี้เขาเคยออกมาชี้แจงประเด็นนี้ตั้งแต่ประมาณสักสองปีที่แล้ว
ที่เริ่มเริ่มเรื่องมาก่อนหน้านี้แล้วแต่ก็ต้องดูกันต่อไปว่าจะอย่างไร
ถ้าสมมุติว่าย้อนกลับไปตั้งแต่ปีหกสองเนี่ยค่ะ คือมันมีการเผยภาพของดีเจแมนที่ร่วมประชุมอยู่กับบรรดาผู้เกี่ยวข้องบริษัท

คนก็เลยเหมือนตั้งคำถามว่าเอ๊ะถ้ามันไม่สนิทอะ
หรือว่า รู้จักเนี่ยทำไมเจ้าตัวถึงไปนั่งอยู่เก้าอี้ของคุณอภิรักษ์ได้

แล้วคนก็ไปตั้งคำถามอีกว่าเรื่องเงินค่าสินสอดในงานแต่งงาน
กับคุณใบเตยตอนนั้นที่มากถึงสี่สิบห้าล้านบาท
เจ้าตัวเอาเงินมาจากไหนกลายเป็นคนไปเช็คเรื่องนี้
แล้วก็มีการออกมาชี้แจงว่าภาพในห้องประชุมเนี่ยค่ะ
เป็นการประชุมเรื่องที่ตัวเองเนี่ยไปรู้จักผลิตภัณฑ์จากถังเช่า
แล้วก็ให้อีกฝ่ายมาทำการตลาดให้
ก่อนที่จะระบุบอกว่าเงินช่วยงานที่ลือกันว่านายอภิรักษ์เนี่ยให้มาจำนวนสิบล้านเนี่ย
แท้จริงแล้วอีกฝ่ายใส่ซองเพียงสองพันซึ่งตัวเองกับภรรยายังขำกันอยู่เลย
นี่คือคุณแมนเขาเล่าไว้ คือเป็นประเด็นออกมา
แต่วันนี้รู้สึกใบเตยเขาเคลื่อนไหวน้องสาวเขาเคลื่อนไหวแล้ว
ลุกบอกว่าไปเล่นคอนเสิร์ตที่พัทยา นะฮะ ค่ะ
เมื่อกี้ดูโต๊ะประชุมเห็นไหมแต่ละคนเป็นในแบบนะในแบบที่เล่นหนังนะดูสิอะ
อืม อืม อืม
ก็เนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูเพราะว่าเขามีการที่จะเรียกมาอีกสิบหกคนนะคะ
คือเรียกซ้ำเนี่ยน่าคิด ถ้าชี้แจงไปแล้วยื่นเอกสารไปรอบนึงแล้วถูกป่ะคะ
ไอ้การเรียกซ้ำแปลว่าเขาต้องต้องมีอะไร สงสัยที่อยาก
เออเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย มันน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะว่าว่า ยังไม่ปล่อยผ่าน
มันมันเกิดอะไรเจออะไร ขึ้น อีกคน อีกคนที่คนอ่านอกจากคุณแม่รอดแล้วเนี่ย
อีกคนที่เขาสงสัยคืออย่างจ๊ะเนี่ยวันนี้ก็ออกคนอยากรู้ว่าจ๊ะจะมี
อาจารย์เขียนข้อความมามันทำใจมานานแล้วคือพยายามตาม
คือวันหนึ่งคุยกับจ๊ะบอกจ๊ะมันคงไม่ได้คืนแล้วล่ะนึกออก
ทำงาน เพราะว่าทุกคนเขาเข้าคุกไปแล้วอะ
จะไปเอาจากไหนคืน นอกจากวันหนึ่งที่แบบว่าเขาสารแล้วก็
แกต้องคือดาราหลายคนเลือกที่ไม่ไปแจ้งจะไม่น่าจะแจ้งความ
จ๊ะไม่น่าจะแจ้งคือหมายถึงว่ายอมจบอะ
นึกออกปะล่ะคือไม่รู้ว่าใครแจ้งดาราบางคนที่ลงไปเนี่ย
ไอ้จ๊ะไปป่ะ ไปแล้วถ้าแจ้งความแล้วล่ะ ไปนะ
เพราะจริงนะตอนนั้นเหมือนเขามีช่องทางในการที่ให้คุณแบบว่า
เป็นผู้เสียหายสามารถที่จะยื่นเรื่องเข้าไปได้เลย
พี่หนูจะได้คืนบอกจ๊ะมันจะได้คืนก็ต้องจน

เก้าพันกว่าคนอะ อืม
พันแปดอะใช่ทีนี้ค่ะ
ตั้งแต่ละการตัวแม่มาแล้วกี่ปีแล้วล่ะ

เขาเรียกว่าอะไรอะ จะมานั่งเฝ้าที่คุณแม่ไปทวงให้หนูหน่อยไปทวงให้หนูหน่อยนะ

คือทุกวันนี้ก็ยังมีคนที่เล่นอยู่อย่างที่พี่มดบอกว่า
จริงจะเล่นเองก็เล่นได้ไม่จำเป็นต้องไปฝากใครเล่น

คือ เรารู้ตัวดีว่า

แล้วมันมีคนที่เขาบอกว่าเขาคือผู้เชี่ยวชาญ

กลไกความเคลื่อนไหวของมันกราฟของมันว่ามันจะไปทิศทางไหนยังไง

ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะตอนนี้ไม่มีเลย
คือถ้าสมมุติว่ามันเกิดกรณีเสียหายแบบนี้ขึ้นมา

เรียกร้องอะไรไม่ได้ด้วยเพราะมันไม่มีกฎหมายรองรับ
เขาบอกว่ารวยเร็วแต่อย่าลืมว่าพังเร็วเหมือนกัน
เร็วในที่นี้คือต้องบอกว่าถ้าเราลงทุนในหุ้น
คริปโตก็ได้คริปโตเอยบิตคอยเอยหุ้นอะไรเอ่ยเวลาตลาดขึ้นเราขึ้น
แต่เวลาตลาดลงเราลงเหมือนกันถูกไหมคะ ช่วงเนี้ย ลงติดดินเลย
ช่วงนี้ทุกคนก็คือหัวใจห่อเหี่ยวกันหมดทุกคนถูกไหมคะ
ไม่ว่าตลาดจะขึ้นหรือลงคุณมีสิทธิ์ได้กำไร
ค่าเงินในที่นี้หมายถึงยังไงลองนึกสภาพสมมุติตอนนี้ค่าเงินบาทอ่อนใช่ไหมคะ
ถ้าเราถือแบบดอลลาร์เรารวยป่ะ ถูกไหมแล้ว รวยสิ
พอเวลาถ้าเกิดสมมุติวันหนึ่งที่แบบเงินบาทมันแข็งขึ้นแล้วเราขายทัน
เราขายมาซื้อไทยเรารวยกว่าอืม
มันคือเป็นลักษณะแบบนี้คือเขาอาศัยอัตราความต่างของค่าเงิน
ซึ่งค่าเงินสกุลเงินมันมีอยู่ทั่วโลกมันมีตั้งหลายค่าเงินถูกไหมคะ
เราต้องเฝ้าว่าตอนนี้
อะไรขึ้นอันไหนลงเพราะฉะนั้นพอมันเป็นอัตราสกุลเงินนะคะ
ถ้าประเทศนี้กำลังดี แต่อีกประเทศหนึ่งลง ถ้าเราขายทันเราจะไม่ลงไปกับประเทศนั้น อืม
ก็จะไปอยู่ฝั่งประเทศที่ถ้าจำเอาง่ายเลยค่ะจำวิกฤตต้มยำกุ้งได้ใช่ป่ะคะ
ใครถือเงินดนตอนนั้นคนนั้นรวยใครถือเงินไทยคือล้มละลาย ใช่
นั่นอะเหมือนกันเด๊ะเลยคนที่เขาเปลี่ยนไปถือเงินดอนคือขายเงินไทยออกแล้วซื้อเงินดอนทัน
เขาก็เขาก็รอดไง ฟอเล็กคือแบบนั้น ถึงได้บอกว่าทุกคนต้องติดตามกราฟคือมันต้องศึก
ลอดเวลาไง ใช่ค่ะแล้วมันไม่ได้ต้องศึกษาแค่กราฟเหมือนหุ้นนะ
คือคุณต้องดูถึงแบบลมหายใจของประเทศนั้นเลยว่าเศรษฐกิจเขาเป็นยังไงเป็นยังไง
คุณถึงจะสามารถเทรดได้อย่างประสบความสำเร็จแล้วมันจะรวยเร็ว
เพราะมันคือการซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปแต่มันต้องเร็วและมันต้องทัน
แต่คนส่วนใหญ่ก็คือมันไม่มีเวลาศึกษาขนาดนั้นหรอกคือคุณต้องอยู่กับมันทั้งวัน
ก็เลยเอาไปใส่โบรกเกอร์ให้โบรกเกอร์ช่วยสุดท้ายมันก็เลยออกมาเป็นท่าเนี้ย
ถ้ามิ้นจำไม่ผิดมิ้นจบมหาลัยประมาณสามสี่ปี
แล้วผ่านไป๓ปีสี่ปีเจ๊งหมดเหมือนกัน
คือมันรวยเร็วแต่ก็เจ๊งเร็วมาก

ไม่มีการรองรับอย่างถูกกฎหมายในประเทศไทย
เพราะฉะนั้นโบรกเกอร์ที่ถูกกฎหมายไม่มี

และขอพูดเลยว่าทุกวันนี้โจรอะ
เขาจะเอาแบบถึงบอกว่าโจรไม่ได้แบบไปป้นบ้านแล้วนะ
มันเปลี่ยนไปหมดแล้วนะเห็นไหม

ใช่ อืม ค่ะ แล้วเขาก็มีกรรมวิธีของเขาด้วยการจะเอาเทคโนโลยี หรือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมาหลอกล่อ อืม
คนรุ่นอะไม่ต้องอะไรขนาดคนรุ่นกลางอย่างเราอะ บางทีเรายังไม่เข้าใจเลยถูกต้องไหม
เขาก็จะเอาสิ่งเหล่านี้มาหลอกว่าเฮ้ยลงทุนตรงนี้นะ แรกแรกก็จะมีเงินปันผลแหละ
อย่างที่เราเคยเล่าให้คุณฟังแหละฮะ ได้เงินคืนมา
ปันผลปันปันปันมันคืออะไรเอาเงินหมุน หมุนก็คือเอาจากคนนี้มาใส่คนนี้เอาคนนี้มาใส่ ค่ะ

ใช่เหมือนมิ้นลงห้าหมื่นเนี้ยก็เอาห้าหมื่นของมิ้นไปปันผลให้กับพี่มดที่ลงก่อนหน้า
แล้วพอมิ้นหาคนมาลงได้ปุ๊บไอ้เงินที่ปันผลก็คือเงินที่
ในที่สุดมันก็จะไม่เหลืออะไรเลย
ก็เป็นว่าคนที่ยิ่งท้ายสุดยิ่งซวยมากเลยคนต้นจะได้กำไร
ไม่ก็พยายามพูดเสมอว่าถ้าสมมุติอะลงแล้วรวยจริงอะ ใครจะอยากให้เราให้คนอื่นรวยกว่าเรา

แม่อีกหนึ่งคำถามเขาบอกว่าที่คุณมดดำบอกว่าอีกหนึ่งดาราที่น่าสงสารคือใครคะ

พาดหัวข่าวอันนี้เลยว่าพี่สงสาร
ก็ไอ้จ๊ะนี่แหละน่าสงสาร

เพราะตอนนั้นน่ะไอ้จ๊ะโดนโกงสองครั้ง

แล้วไปโดนโกงจากแฟนคลับอีกรอบนึงนะ
จ๊ะโดนสองครั้งที่บอกแม่หนูจนแล้วนั่นน่ะ มีเขียนบอก
บางคนเขียนบอกอยู่ว่าจ๊ะโดนจากจำเลย
เป็นที่ว่าเป็นแม่ขายใหญ่อีกคน
ซึ่งเขาบอกว่าใช้ระบบเป็นเหมือนแม่ข่ายไง

แม่ข่ายเหล่านั้นคือใคร

ไล่ลงมามันก็จะมีสายหนึ่งสายสองสายสามสายสี่สายห้ากันไปไล่กันไปอย่างนี้

ข้อหานะคะเอาเอาไอ้ข้อหาของคุณอภิรักษ์คือโดนช่อกงแน่นอนอยู่แล้วเนาะ
ข้อหาที่โดนไม่น้อยนะคะ บุคคลที่โฆษณาหรือเชิญชวนให้ประชาชนเข้ามาซื้อขายเงินตราต่างประเทศโดยไม่ได้รับอนุญาต
อาจมีความผิดตามกฎหมายว่าด้วยการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกง ก็คือโดน ฉ้อโกงเหมือนกัน ก็เหมือน ที่คุณพิงกี้โดนก็คือโดนฉ้อโกงปรากฏว่าโดน โดนฉ้อโกงประชาชน

เพราะว่าพี่ชายใช่ไหมคะที่เหมือนเป็นผู้บริหารด้วย

คือมีรุ่นน้องของเพื่อนโดนเหมือนกันเลย

และจริงพอไปตรวจสอบดูจริงมันใช้ด้วยกันไม่ได้
แต่ถามว่าแล้วใครจะไปนั่งหาว่า
ไอ้นี่มันคือแพลตฟอร์มอะไรแล้วมันใช้ด้วยกันได้ไหม
ไม่มีเราก็แค่อยากรู้ว่าแบบมันลงทุนแล้วได้เงิน ที่เราเคยนำเสนอไง
คุณลุงคนหนึ่งเก็บเงินมาทั้งชีวิตห้าล้านบาท

โหลดใส่ มือถือเนี่ยแต่ให้ โหลดสองแอป ค่ะ อืม
หนึ่งคือแอปจริงแอปอีกแอปหนึ่งคือแอปปลอม

รู้เลยว่าไอ้หน้าตาที่เราเห็นอยู่มันมีคนคีย์อยู่ข้างหลังไหม

วันนี้ก็เป็นข่าวใหญ่ที่สุด

ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสห้าเต็มแล้วนี่ แต่เช้าเลย เธอได้ไหม หมุนติ้วเลย จะร้องไห้ เพิ่งได้แล้วเช้าอู้หมุนติ้วติ้ว เขาบอกว่า เออมีแต่คนบอกแบบนี้
ตังล่มไปช่วง หนึ่งเลย ตอนแรกตอน เช้าเลยค่ะ แต่มัน เป็นอย่างนี้ทุ กรอบอยู่แล้วเนาะ
คือแอปพลิเคชันเป่าตั้งแต่หกโมงเนี่ยนะฮะ
เริ่มใช้จ่ายได้ตั้งแต่หนึ่งกันยายนคือเดือนหน้าเลย
ต้นเดือนหน้าน่ะระยะเวลาสองเดือนวงเงินมีอยู่แปดร้อยบาทหลังจากที่
เริ่มเปิดปุ๊บประชาชนลงจะพบว่าแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยเกิดระบบขัดข้องแล้วก็ยังพบ
ไม่มีเมนูให้กดรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส
ท่านี้ทุกคนต้องเจอ สวัสดีจ้า นี่ไง
แอปเป่าตังค์นะฮะสำหรับผู้ที่สามารถเข้าแอปเป่าตังค์ได้แล้วเนี่ย
ก็ทำให้เกิดวิภาพวิจารณ์ กันอย่างกว้างขวางพร้อมกับติดแฮชแท็ก
คนละครึ่งเฟสห้าจนขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งเลยฮะ
สำหรับการเปิดลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟสห้าเนี่ย
ก็จะเปิดลงทะเบียนสำหรับประชาชนทั่วไป จนครบ ยี่สิบหก ล้านสิทธิ์ ยี่สิบหกจุด
ล้านสิทธิ์เนี่ยนะครับแบ่งเป็นประชาชนที่ใช้สิทธิ์โครงการระยะที่สี่
จำนวน ยี่สิบหกจุดสองเจ็ด ล้านสิทธิ์แล้วก็ประชาชนที่ไม่เคยเข้าร่วมสิทธิ์เนี่ย
ระยะสี่อีก สอง สองแสนสามหมื่นสิทธิ์เนี่ยนะครับ
โดยประชาชนสามารถลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟสห้า
สำหรับประชาชนที่ไม่เคยเข้าร่วมตอนนี้ต้องบอกว่าเสียใจด้วย
เต็ม เต็มเร็วมาก จริงๆค่ะเต็ม เต็มแล้ว บางคนถอดใจตั้งแต่แบบตั้งแต่เริ่มแล้วอะ
เดี๋ยวก่อนนะแต่มันจะไปดูว่าสิบสี่กันยาถ้าคนไม่ใช้ ก็อาจจะได้ลงรอบหนึ่งก็มีสิทธิ์
เพราะฉันก็ลงทะเบียนไว้ก่อนเขาว่าอย่างนั้น ค่ะนั่นแหละค่ะ
ไปดูเรื่องนี้ค่ะพลเอกประยุทธ์ไฟเขียวยกเลิกพรกฉุกเฉินหนึ่งตุลาคมนี้นะคะ
นายแพทย์อุดมคชินทรท่านก็เป็นที่ปรึกษาศูนย์สบคเนี่ยค่ะ
ก็มีการเปิดเผยตั้งแต่ก่อนช่วงการประชุมสอบคอชุดใหญ่ในวันนี้แล้วนะคะ
พรกรฉุกเฉินท่านไม่ขัดข้องนะคะ
จากว่าเห็นว่าสถานการณ์มันเริ่มเบาลง
แล้วก็ถ้าหากยกเลิกพรกรฉุกเฉินเนี่ยเท่ากับว่าสบคเนี่ย
ก็จะหายไปด้วยตามกฎหมายเลยอันนี้
ส่วนการควบคุมดูแลเนี่ยอาจจะนำพรบโรคติดต่อกลับมาปัดฝุ่นใช้นะคะ
เพื่อที่จะเพิ่มความเข้มแข็ง
โดยจะตั้งให้มีหน่วยงานคล้ายกับสบคเนี่ยค่ะคล้ายกัน

ซึ่งก็อาจจะปรับมาเป็นรูปแบบของคณะกรรมการร่วมเป็นแบบนี้นะคะ
ข้อสรุปต่างก็จะมีการหารือในการประชุมสอบคอชุดใหญ่
ก่อนที่พรกรฉุกเฉินจะครบกำหนดในวันที่สามสิบกันยายนนี้

อย่างที่บอกไปด้วยสถานการณ์ต่างในประเทศ
แล้วก็เรื่องของการเดินหน้าของเศรษฐกิจด้วยนั่นเองนะคะ
ทีนี้เนี่ยกรอบเรื่องของนโยบายการประชุม
แล้วก็แผนดำเนินงานช่วงเปลี่ยนผ่านสู่โรคประจำถิ่น
เริ่มตั้งแต่เดือนกันยายนไปจนถึงตุลาคมเป็นต้นไปเนี่ยค่ะ
สิ่งที่ต้องทำสองเรื่องใหญ่บอกอย่างนี้คือ
การ ให้คนเข้าถึงบริการได้อย่างมีประสิทธิภาพ
แล้วก็ยังมีเสียงบ่นจากคนไข้ในการพบหมอแล้วก็รับยานะคะ
ยืนยันว่ายารักษายังมีเหลือเพียงพอทั้ง

เรื่องของบริหารจัดการบางที่เนี่ย
คนไข้มากน้อยมันแตกต่างกัน
และจากนี้จะให้คนไข้รับยาที่ร้านขายยาในเครือข่ายได้อีกทางนึง
เรื่องที่สองคือเรื่องของวัคซีน
ที่ต้องทำความเข้าใจนะคะว่า
ยังต้องมีฉีดเข็มสามเข็มสี่แล้วก็
แต่ถ้าสมมุติว่าวัคซีนทำให้เกิดภูมิ
ดังนั้นควรฉีดเข็มกระตุ้น
อันนี้เขาก็ยังบอกอยู่ย้ำว่าไม่ติดดีที่สุดนะคะ
ก็นี่แหละมีการปรับเปลี่ยนหลังจากนี้
โอเคพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากันต่อฮะ
สารสกัดจากชาหมัก อ้าวไปกันต่อ
วันนี้รายการเราเม็ดเงินมหาศาลมาก
สำหรับค่าเยียวยาใช้คำว่าเบื้องต้นที่ยังไม่นิ่งนะคะ
เพราะว่าจากครอบครัวผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บรวมแล้วเนี่ย

เรื่องนี้ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมเนี่ย
เขาออกมาชี้แจงโพสต์ข้อความระบุเอาไว้ว่า
ค่าเสียหายเบื้องต้นของคนเจ็บคนตาย
ตอนนี้อยู่ที่สองร้อยสามสิบสี่ล้านบาท
และยังเป็นตัวเลขเบื้องต้นที่ยังไม่นิ่ง

เป็นแค่คำนวณค่ารักษาพยาบาลสองเดือนของคนเจ็บสิบหกราย
แล้วก็ยอดผู้เสียชีวิต สิบสอง ศพ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ล้าน
ยังไม่ครบเพราะผู้เสียชีวิตจริงตอนนี้สิบเก้าศพแล้ว

ศัลยกรรมเอ่ยเสียหายทางจิตใจเอ่ย
อันนี้ยังไม่นับรวมค่าว่าถ้าเกิดเขาหายแล้ว
แล้วเขาเกิดทุกผลภาพ

มันจะต้องบวกขึ้นไปอีกเท่าไหร่นะคะ
แล้วก็จะต้องนำญาติของชาวต่างด้าวที่ได้รับบาดเจ็บสองรายไปขอความช่วยเหลือด้วยแต่ว่า อันนี้เนี่ยดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่า

แต่ประเด็นคือมีถึงไหมอันนี้ไม่รู้
เขาจะมีถึงไหมเพราะตัวเลขนี้สองร้อยสามสิบสี่ล้านยังไม่นิ่ง
แต่เขาก็ยืนยันรับปากทั้งกับสื่อมวลชนทุกสื่อแล้วกับเจ้าหน้าที่แล้ว
ว่าเขายินดียอมรับผิดทุกอย่างแล้วก็ยินดีที่จะชดใช้แล้วก็เยียวยาค่า
เสียหายให้กับผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
ผู้เสียชีวิตยี่สิบรายแล้วค่ะตอนนี้ ใช่อัปเดตขึ้นมาแล้ว ตอนนี้เหรอ
แสดงว่าคนที่ป่วยหนักไม่มีอาการดีขึ้นซะส่วนใหญ่เลยเนาะ

อย่างต่ำ burn หกสิบเปอร์เซ็นต์ up เกือบทุกคนนะคะ
แล้วข้างในข้างนอกผิวหนังมันไม่เท่าไหร่แต่ข้างในเนี่ยค่ะ
มันทำให้ระบบ ตับไตอะไรอย่างเงี้ยเนอะ ใช่ค่ะ ขอให้คนที่ยังอยู่ที่โรงพยาบาลหายไว
แบบอาการดีขึ้นเป็นลำดับ เขาบอกว่าโอกาสตอนนี้แต่มีคนกลับบ้านแค่คนเดียว
ที่ใส่ท่อหายใจอีกเก้าลาย
อืมเนี่ยน่าเป็นห่วงจริงนะคะ
มูมูมูเนี่ยก็ต้องระวังอีก
ไม่แต่อย่างรายการฉันอะฉันบอกเลยอย่าอย่าเอาของมาแจกเองแบบที่แบบต้องไปเอาจากวัดหรืออะไรอย่างเงี้ย
แต่อย่าทุกวันนี้โอ้โหฉันเห็นลูกแก้วลูกเกิลผลิตกันเอง

สารพัดรุ่นจริงนะฮะ
เขาโพสต์ภาพแล้วก็ข้อความลงในกลุ่มหางาน
ซึ่งเป็นภาพข้อความรับสมัครของบริษัทแห่งหนึ่ง
ที่กำหนดคุณสมบัติของผู้สมัครในข้อความสุดท้ายว่า

ใช่จะเป็นกลุ่มแบบเลือดโบราณอะ

คือต้องทำความเข้าใจก่อนว่าที่ว่าให้ได้ทุกคนอะ

มันก็เลยเป็นเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะพอสมควร

เฮ้ยบริษัทมีเหตุผลอะไรถึงตั้งเกณฑ์แบบนี้
หรือเจ้าของบริษัทมีความเชื่อ

อยู่ในกรอบ ใช่ไหมเราไม่ค่อยแหกกฎระเบียบ
ใช่เด็กเรียบร้อยอะ ไม่อันนี้คือที่เคยเห็นเห็นมาแต่ถามว่ามันวัดได้ไหม จริงเหรอมันเกี่ยวเหรอ
ว่ามันเป็นเรื่องของสถิติมากกว่าพี่มด
เหมือนอย่างสายมูเขาก็จะใช้เรื่องสถิติก็คือ
สมมุติถ้ามีร้อยเนี่ยแปดสิบจะเป็นอย่างนี้
แต่ไม่ได้แปลว่าทั้งร้อยจะเป็นอย่างนี้ค่ะนึกออกไหม
คือแบบส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นเฉยเขาก็เลยเหมือนตีกรอบมาเหมือนพวกแบบอะไรนะราศีต่างอะไรอย่างนี้
เขาก็บอกว่าเออก็มันก็อ้างอิงว่าเออส่วนใหญ่มันจะเป็นแนวนี้ที่เคยเจอมา

คือมุ่งมั่นตั้งใจแน่วแน่
ซึ่งอาจจะเป็นเหตุผลที่เขาบอกว่าโอเคล่ะ

ก็พิจารณาคนเลือดกรุ๊ปเดียวกันไปเลยสิ

คือมันก็คงต้องดูอะไรหลายอย่างรวมกัน

องค์กรเขาจะมีการบริจาคเลือดกันทุกเดือน

คือมินว่าอันนี้มันอยู่ที่ทัศนคติแล้วก็

เป็นคนแบบความคิดไม่เหมือนคนอื่นแปลก

เราเรียนสูงเราเรียนดี

แต่ว่าทัศนคติในแต่ละบริษัทที่จะเลือกรับ

เหล่านี้ไปบริกรรมคาถาเก่งไง

ที่บอกว่าฝนจะมาเนี่ยยี่สิบถึงยี่สิบสองสิงหาคม
ที่บอกว่าฝนจะตกหนักถึงหนักมาก
ตอนนี้เขาก็เลยมีการประกาศจุดเสี่ยงออกมา
ทั้งหมดยี่สิบหกจุดด้วยกันนะคะ
ถ้าสมมุติเราไปดูในพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร

จุดที่หนึ่งเลยถ้าเป็นโซนวิภาวดี

มีหน้าการบินไทยนะคะ
จุดที่สามนี่โรงเรียนหอวัง

พรสุดาแยกนิมิตรใหม่

ลำลูกกาก็จะมีช่วงปากทางลำลูกกานะคะ
งามวงวานใต้ทางด่วนงามวงวาน

แจ้งวัฒนะหน้าห้างไทยวัสดุ

ก็จะมีหน้าตลาดสี่มุมเมือง

บริเวณหน้าไทยวัสดุกับพรรมคอนโด
บริเวณหน้ามกรุงเทพบริเวณหน้าศูนย์มิซูบิชิ
อันนี้โซนพระหลโยธินนะถ้าสุขุมวิทนะคะ
จะมีลาซานแบริ่งแยกปู่เจ้าสมิงพราย
ช่วงหน้าวัดศรีเอี่ยมค่ะแล้วก็มีซอยแบริ่งลาซาน
เทพรัฐช่วงต่างระดับวัสลุดนะคะแล้วก็มีช่วงซอยรัตนโกสินทร์สองร้อย
พาสบางบ่อก็คือช่วงของบายพาสบางบ่อเลยอันนี้ต้องระวังและอีกอันหนึ่งคือปานวิถีอันนี้อยู่ในช่วงหมู่บ้านเสรีค่ะยี่สิบหกจุดด้วยกันที่เขาเฝ้าระวังเสี่ยงน้ำท่วมฉับพลัน
นะคะ นี่แหละ นั่นแหละเขาบอกปีนี้ฝนมาแน่
เตรียมตัวกันเลยเครียดอะบ้านหนูท่วมสองรอบแล้วนะ
หนูเหนื่อยใจมากเลย ทุกครั้งที่ตกต่อเนื่องท่วมตลอด
ท่วมแบบท่วมในบ้านอะ ยี่สิบเอ็ดหนักมาก เนี่ย
แบริ่งลาซาน หนูมีไม่รู้กี่เครื่องนี่แต่ยังไม่ทำแบบที่พี่มดบอกที่ไปฝังใช่ป่ะ
แต่กว่าจะฝังได้ก็ไม่น่าทันพรุ่งนี้
แต่มีที่บ้านมีหลายหลายปั๊มมาก ต้องเตรียมไว้เลยน้อง
แล้วยิ่งบ้านเราถ้าสมมุติว่ามันพื้นต่ำปุ๊บมันจะต้องทำไว้ก่อนเลย
จริงตอนนี้หลายคนเตรียมไว้เลยกระสอบทรายขึ้นแน่ถ้าไม่เตรียมอะ

เมื่อวานนี้เชียนถามว่ารูปคนกลางใครจำได้ไหมรูปเนี้ย

นี่ผู้ลูกคนนี้ใครใช่ไหมเนี่ยว่าผู้ชายคนนี้คือใครปรากฏลูกชายของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ส่งมาแล้วฮะ
คนกลางเป็นเพื่อนบอสเองครับพี่มดดำครับ เขาเป็นโปรโมเตอร์

ถึง เลิศเนอะ เขาไม่มองสองข้าง
แล้วยังไงล่ะพี่มดแล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อ

ลูกชายของคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ส่งมาเลย

ขุดกันเก่งเก่ง แล้วพี่ว่าจะไปต่อยมวยที่ค่ายเขาไหมคะ

คงยิ่งคาดไม่ไม่ต้องไปหวังแล้วล่ะนึกออกปะ

แล้วถ้าเป็นพี่เลี้ยงจะหน้าอะไรคะจะยังไงคะถ้าเป็นพี่เลี้ยง มันก็ยังพอมีหวังไงเธอ นึกออกป่ะ เอ้า กี่โมง

กันอย่างท่วมท้นฮะนุ่นวรนุษย์ซึ่งต่อ

ว่า เหมือนอะอ้ำเมเมื่อก่อนมีอ้ำเมถูกต้องป่ะก็ต้องมีนุ่นหนิง แล้วก็จะมีเจี๊ยบ
มีแล้วมีนุ่นหนิง อ่าใช่ไหมล่ะเมื่อก่อนจะเป็นอย่างนั้นอ่าย้อนกลับไปเมื่อสิบปีที่แล้ว เออ
ถูกป่ะถูกค่ะวันดีคืนนี้ก็มีข่าวว่าคุณไอ้นุ่นกับคุณไอ้หนิงไม่พูดกัน
อืมงอนกัน ก็งอนกัน งอนกันเรื่องอะไรก็มันก็ไม่มีใครออกมาพูด
แล้วต่างคนก็ต่างไม่มีใครพูดถึงเรื่องว่าโกรธกันจริงหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่า
ปรากฏว่างานนี้วันนี้สถานะเปลี่ยนไปคุณไอ้นุ่นกลับมาเล่นละครที่ช่องเจ็ด
หรือฉันจะอยู่กับไอ้หนิงอะไรอย่างเงี้นึกออกป่ะแต่วันนี้ความจริงนางก็ยังเจอกันบ้างนะ
ไม่ใช่จะไม่คุยกันเลยแต่แบบว่าจะสนิทสนมกันเหมือนเดิมอะก็ไม่รู้
แต่รูปนี้ตัวเองเห็นเนี่ยอาจจะแบบว่า ทันทันยุคนางพอดี
ก็นานเหมือนกันเนาะ เป็นหลายหลายสิบปีก็ไอ้หนิงแต่งงานกี่ปีอะ
นิรินอายุเท่าไหร่ละ โอ้นิรินเขานิริน สวยจังเลยอะ นิรินอายุเท่าไหร่อะ
สิบเท่าไหร่แล้วอะก่อนนะแม่ ถูกน่ะก็เป็นแบบว่าที่คนแบบว่าเหมือนไม่เห็นภาพนี้กันมานาน
แล้วก็มีภาพนี้ว่า love และแฮชแท็กเข็มซ่อนปลายบ่วงวิมาราเนี่ย
แล้วก็หนิงก็โพสต์ภาพคู่กับนุ่นผ่านอินสตาแกรมพร้อมกับฉันว่า
งานนี้ก็ทุกคนกดไลค์และคอมเมนต์ว่าภาพที่รอคอยพี่นุ่นกับพี่หนิงที่สุดเลย
ดีใจที่ได้เห็นคู่นี้ร่วมเฟรมกันอีกมิตรภาพของเพื่อนสวยงามเสมอ
ว่าไปแล้วคนก็อยากเห็นพี่หนิงคู่กับอีกคนนึงเนาะ

แม่พูดดีกว่า เออเผื่อมีอีกอีกคนนึงอยากมาถ่าย ใครวะ

ก็ใช่ไงนี่ก็สิบกว่าปีกว่าจะมีรูปนี้ก็นาน

ไม่ไก่เป้ยเดี๋ยวก็เคลียร์กันบ้านอยู่ติดกัน

ไม่ได้อยู่ไกลกันไง อยู่หมู่บ้านเดียวกัน ที่แบบเดินเดิน

จะกลับมาโคจรเจอกันเองเพราะอะไรรู้ไหมเพื่อนมันเหลือน้อย ถูกไหมล่ะยิ่งอายุ
สมัยเราเด็กเนี่ยเพื่อนเราเยอะมากนะ ยิ่งแบบอายุเยอะขึ้นเอ๊ะ เพื่อนอยู่ไหนวะแล้วเราก็จะโหยหาเพื่อนหายไปไหนหมด
เพื่อนเก่าแล้วยายหนิงก็สี่สิบแล้วสี่สิบกว่าแล้วก็
ต้องโหยหาแหละ เนาะ ไปกันต่อที่ อืม Blackpink ต้องบอกว่าวันนี้ Blackpink ครองประเทศจริง ๆ นะคะ คือ โอ้โห เทรนด์ทวิตเตอร์ขึ้นเลย Pink Venom นะ
ทุกคนน่าจะได้ดูเอ็มวีกันแล้วล่ะ

ตอนนี้ในหัวบลิ้งนะคะคำถามเกิดขึ้นมากมาย

สองแล้วฉันจะคบเขาลุคไหนดี

เขาบอกว่าตอนนี้ สวยคือแบบเจนนี่เอาเสื้อแมนยูมาใส่ฟอร์มน่าจะกลับมา เขาบอกฟอร์มจะ กางเกงลิซ่าสวย เออหลายคนแบบกรี๊ด
กลับมานะแมนยูเนี่ยน้องเจนนี่ใส่ให้ขนาดนี้แล้ว แต่ห้อยสร้อยชาแนลหมดเลยเห็นไหม ใช่ก็บอกคือเจนนี่
ก็คือชาแนลทั้งตัว Celine ก็คือเออลิซ่าก็เป็น
เป็น Celine ทั้งตัวเหมือนกันแต่จริงๆเพลงเนี้ย

ท่อนที่เขาแรปคู่กัน ท่อนที่ลิซ่ากับเจนนี่แรปคู่กันโอ้โหอันนั้นอะ มันเฟี้
ยวมากเลยอะชอบ แต่ว่าบลิ้งก็คือหลาย
ต้องซื้อกี่ชุดไหน เออชุดไหน เปลี่ยนกันคนละกี่ชุดก่อน ที่แพงที่สุดที่
รวมกันแล้วคงจะลาย นี่แองจี้เธอแต่งเป็นลุคนี้ใช่ไหม เธอยืนเธอยืนเทียบขึ้นวินโดว์คู่ เธอพร้อมเต้นกับใช่ อย่าเทียบเลยบินอายเขา พยายามแกะอยู่
เนโมบราซานะ ใช่ใช่ที่พี่

คนก็คงแบบอีกเดี๋ยวคงมา
นี่แองจี้หล่อนแต่งเหมือนเขา ก็โอเคก็สวยฉันเห็น แต่งตั้งแต่ก่อน ไม่ใช่ก็ฉันเห็นหล่อนแต่งตั้งแต่ก่อนฉันมาถึงสตูดิโอ เหมือนแล้วแม่ เขาว่าก็โอเค
จนรายการเข้าแล้วฉันจะอ่านเรื่องเฟอร์เล็กสามที่แองจี้ยังเตรียมออกราย
อยู่เลย สวยก็สวยไปเลยเออไม่สวยบางทีก็ด่านะก็โอเค ก้ำกึ่งเนาะ ข้างล่างยังไม่เหมือนค่ะแอง จี้ ให้ ความพยายามของหล่อนยอม นี่ adapt เอาค่ะ เออ adapt เก่งมากจริง ดูสิกลางคืนเห็นไหม

ในโกดังเสื้อผ้า ที่นั่นน่ะเหรอที่พี่มดบอกอะเหรอ
ใช่ของโพลิพัสเยอะโกดังเสื้อผ้าเขาบอกโอ้โห
เป็นโกดังเลยอะเนอะ เอ้านี่ไปดูคู่นี้ค่ะ
เรียกว่าสร้างปรากฏการณ์สนามบินแตกอีกครั้งหนึ่ง
บิลกิ้นพีพีเรียกว่าแฟนนี้ไปส่งกันที่สนามบินกันอย่างล้นเหลือทีเดียวนะคะ
เพราะว่าทั้งคู่จะไปเข้าร่วมแสดงในเทศกาลดนตรีระดับโลกเลยทีเดียว
เรียกว่าแฟนคลับก็ไปส่งแล้วก็ให้กำลังใจกันแบบมากมายเลยทีเดียวค่ะ
นั่นแหละน้องเป็นอีกหนึ่งคู่ที่แฟนคลับเขาไปส่งกัน
พี่มันแต่งอะไรก็สวยเนาะ เนาะ ใช่ เออ แฟร์เขาใส่

เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของเขาเราไม่เราไม่ได้มี
หน้าที่ไปฟันทงว่าเลิกแล้วอะไรแล้วอะไรอย่างนี้